ช่วงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะคะสายการบินแอร์อินเดียต้องมีการลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิในช่วงเวลาประมาณทุ่มกว่าๆค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินบอกว่ามีคนโทรศัพท์ไปขู่โทรศัพท์ไปที่สายการบินแอร์อินเดียสำนักงานใหญ่ที่ประเทศอินเดียเลยนะคะขู่ว่ามีระเบิดจนทำให้ต้องลงจอดฉุกเฉินที่
มีอยู่ สามร้อย คนค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนไทยบางส่วนนะคะ นางชะตานิสาชำนาญเวชรองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สายปฏิบัติการสอง รักษาการผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือทสพ ออกมาเปิดเผยแบบนี้ค่ะบอกว่าหลังจากเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปตรวจ
ทั้งผู้โดยสาร ตรวจสอบสัมภาระ ตรวจสอบสินค้าเข้าของบนเครื่องนะคะ ไม่พบวัตถุต้องสงสัยที่เป็นวัตถุระเบิดแต่อย่างใด
ทสพก็เลยยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินเมื่อช่วงเที่ยงคืน สิบห้า นาทีที่ผ่านมา จากนั้นก็ได้นำผู้โดยสารผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมือง ให้ผู้โดยสารรับกระเป๋า แล้วก็เดินทางออกจากสนามบินได้ตามปกติค่ะ
คุณชะตานิสาบอกว่าจากเหตุการณ์นี้ก็ได้มีการอพยพผู้โดยสารลงจากเครื่อง โดยใช้รางเลื่อนหนีภัย Slide Raft นะคะ ซึ่งทำให้มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย จากการสไลด์ตัวลงมาจำนวน สี่สิบสอง คน
หน่วยแพทย์ทสพได้ทำการปฐมพยาบาลเรียบร้อยค่ะ มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บปานกลาง ต้องนำส่งโรงพยาบาลเนื่องจากว่าเจ็บหน้าอก เป็นผลมาจากโรคหัวใจกำเริบนะคะ ซึ่งเป็นโรคประจำตัวหนึ่งคนค่ะที่บาดเจ็บปานกลาง
ล่าสุดได้มีการปล่อยตัวผู้ต้องสงสัยแล้วนะคะ หลังจากตำรวจสภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิพร้อมด้วยตำรวจท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง
สอง ได้นำตัวนายสุรีตสิงห์ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมคือไปสอบถาม ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการขู่วางระเบิดหรือไม่คือคนนี้ค่ะเสื้อส้มๆน้ำ
ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขู่วางระเบิดเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าทำไมถึงตัวเองนั้นถูกอ้างชื่อ

ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบไปยังต้นทางนะคะ
ว่าหมายเลขโทรศัพท์ที่โทรศัพท์ไปขู่วางระเบิด
ที่สำนักงานใหญ่ของสายการบินอินเดียที่มุมไบเนี่ยนะคะ
ว่าเบอร์โทรศัพท์ที่โทรไปเป็นใครอย่างไรกันบ้าง
ซึ่งรายงานข่าวบอกว่าการขู่วางระเบิดในครั้งนี้

ขณะที่เครื่องบินอยู่เหนือน่านฟ้าในต่างประเทศ
เพราะว่าถ้ามีการขู่วางระเบิดก่อนที่เครื่องบินจะบินขึ้น

จากสนามบินเดลีตั้งแต่แรกอย่างแน่นอน
เชื่อว่าน่าจะเป็นการขู่ระหว่างทางระหว่างที่เครื่องบินบินอยู่
ก็เลยหลังจากนั้นต้องมีการลงจอดฉุกเฉินนะคะ
ผู้โดยสารที่อยู่บนเครื่องคนไทยเขาเล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังแบบนี้ค่ะ
บอกเลยบอกว่าเครื่องกำลังจะลงจอดฉุกเฉินนะ
พอลงจอดเครื่องกระแทกอย่างรุนแรงค่ะ
แล้วก็ผู้โดยสารก็ต้องสไลด์ตัวลงมา
มีคนได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ซึ่งสถานการณ์ในช่วงนั้นค่อนข้างเครียด
มีผู้หญิงมีคนชะลาแขนขาฟกช้ำถลอกกันไปตามตามกัน
ซึ่งรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นตอนนี้

อย่างที่บอกตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติม
ถึงสาเหตุในการขู่วางระเบิดค่ะ